คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ

อีกสองวันเดี๋ยวแฟนไทยรัฐทีวีทุกคนจะรวยไปพร้อมๆกัน

เรื่องราวข่าวแปลกเนี่ยมีนำมาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงใหม่
คือเขาก็ไปดูทั้งกระถางทูบไปดูทั้งน้ำตาเทียน
ว่ามันจะมีเห็นเป็นเลขอะไรได้บ้าง
อันนี้พาไปดูที่โบราณสถานวัดบ่อน้ำทิพย์
อยู่ในเขตชั้นนอกของเวียงกุมกาม
ตำบลหนองผึ่งอำเภอสารถีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

เพราะว่าปากต่อปากเขาร่ำลือกันมานะ
บอกว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินให้เลขเด็ด
คนที่ไปกราบไหว้ถูกรางวัลกันไปหลายงวดแล้ว
เคยมีคนถูกรางวัลนะเอาข้าวหลามเอาว่าว
เอาเครื่องดื่มชูกำลังเอาไก่ชนมาถวายแก้บนกันหลายรายเลย
แล้ววันนี้ค่ะก็มีนักเสี่ยงโชคไปส่องหาเลขเด็ด
นี่นักข่าวของเราช่างภาพของเราก็ไปพยายามซูมดู

เนี่ยมันเป็นเชิงเทียนนะคะอันนี้กระถางทูบ
คือเขาพยายามส่องว่าเอ๊ะน้ำตาเทียนที่มันไหลลงมานี่

บางคนก็บอกเอาเห็นเป็นเลขสองตัวเป็นเลขสามตัว
บางคนบอกว่าทูบเนี่ยก็ไปดูที่กระถางทูบ
คราบเขาเรียกว่าอะไรเขม่าขี้เท่า
ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็ทูบที่มันจุดไปแล้วเนี่ยเป็นรูปอะไรได้บ้าง
คือบางคนเขาก็ไปเขียนใส่กระดาษ

อันไหนขอฟังเสียงหน่อยค่ะเขาจะบอกโชคเราบ้างไหมคะเนี่ย
ตรงไหนครับตรงไหน นี่นี่นี่มีสอง ตรงนี้จะเห็นชัดกว่านี่สองสี่สาม
ตั้งรูปนี้จะเป็นสองสองนี่เนี่ย สองสองสองสอง